มาต่อที่เรื่องของคนรักสุขภาพ
ใครที่ชอบรับประทานผักปลอดสารพิษ

ต่อจากนี้ไปคุณสามารถปลูกผักง่าย

แล้วก็สามารถดูแลผ่านสมาร์ทโฟนได้เช่นเดียวกัน
เป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยทำเกษตรกรรมในบ้านได้แล้วครับ

คราวเดียว หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ต้น

รวมมีการรวบรวมเอาเรื่องราว

ที่เป็นการปลูกในร่มมานะครับ
รวมกันกับแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน
จนทำให้ผู้ใช้งานสามารถปลูกพืชได้
สมาร์ทโฟนคือมือถือแล้ว
ซึ่งเป็นผู้พัฒนาฟาร์มคิ้วนั้น

ตู้ใช้เวลาเพาะปลูกพืชผักจนโต
และเก็บเกี่ยวได้ประมาณหกสัปดาห์นะครับ

จากนั้นเนี่ยกระบวนการเติบโตของพืชก็จะ

ด้วยการใช้งานซอฟต์แวร์ทางการเกษตรควบคุม
แล้วก็ปรับสิ่งแวดล้อมของพืช

สัดส่วนพอดิบพอดีกับ
ระยะเวลาของการเติบโตของพืชนั้นนะครับ

ไม่อยู่บ้านก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะตายหรือเปล่า

ผ่านทางแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนได้นะครับ

เขาจะมีการติดไว้ในตู้เพาะปลูกเลยครับ

คุมได้ทุกอย่างตั้งแต่ความเป็น

เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเอาไว้นั่นเอง

บริษัทนี้ก็ยังพัฒนาตู้คอนเทนเนอร์

ใหญ่ขึ้นสามารถปลูกพืชได้
สองพัน ต้นในคราวเดียวนะครับ ผู้พัฒนาบอกว่าพืชที่ออกมานั้นจะ
สะอาดปลอดภัยมากกว่าท้องตลาดเพราะว่าน้ำที่ใช้รถนั้นจะถูก
ฆ่าเชื้อจากรังสียูวีผักที่โตมาก็ทานได้ไม่ต้องล้าง
ปลอดสารพิษแล้วก็ดีต่อสุขภาพครับ